ส่วนเรื่องนี้ถามคุณผู้ชมแบบนี้ละกันค่ะ

พี่ฝ่าไปเลยไฟแดงตรงนี้มันนาน

ไฟแดงตรงนี้มันติดนานค่ะ
ติดนานไฟแดงถ้าถ้าเรารอไม่ได้ก็ลงรถไป
ก็ไม่ต้องหาเรื่องค่ะ ก็ไม่ได้หาเรื่อง

ผม ไม่ต้องหาเรื่อง

ไฟแดงนะครับมันสั่งให้ผมบริการนะครับ

นิ่งก็จบแล้วคุณงานบริการน่ะ
โชเฟอร์แท็กซี่กับผู้โดยสารผู้หญิงทะเลาะกัน

ถ้าผมฝ่าใบสั่งก็มาที่ผมสิ

ผมเป็นผมเป็นรถรับจ้างผมไม่ใช่ลูกจ้างคุณ

ซึ่งคืออย่างที่รู้กันว่าจริง

ผู้โดยสารหญิงบอกพี่ไปเลยฝ่าเลย

สั่งมาที่บ้านผมก็ถูกปรับสิ
ใช่เพราะมันไม่ได้ไปที่คุณไปที่ผม
เขาก็เลยถ่ายคลิปตอนต่อล้อต่อเถียงกับผู้โดยสารไว้เป็นหลักฐาน
ใช่ใช่อันนี้พี่แท็กซี่เป็นคนถ่ายเอาไว้นะคะ
คือย้ำแหละคือผู้โดยสารไม่ว่าจะรีบขนาดไหนนะ
ห้า กันยายนที่ผ่านมาเนี่ยกฎหมายเขาปรับใหม่แล้วนะ
คุณฝ่าไฟแดงเนี่ยปรับไม่เกินสี่พันบาทนะคะ
พันของคนบางคนนี่ทั้งเดือนนะ
จริง ผมส่งคุณถึงที่แล้วใบสั่งมาที่ผมคุณรับผิดชอบหรือเปล่า
ใช่นี่ไม่ว่าจะเป็นแท็กซี่มอเตอร์ทรงมอเตอร์ไซค์อะไร
อย่าได้ลิอ่านฝ่าไฟแดงผู้โดยสารก็ไม่ต้องไปสนับสนุนให้เขาฝ่าไฟแดงนะ

คือความจริงเจอโชเฟอร์แบบนี้ต้องชื่นชมเขาด้วยซ้ำ บางทีไป ใช่